ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าพายุที่เกิดทีขึ้นรุนแรงขึ้น
ส่วนหนึ่งมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่รุนแรง
ปลายปีที่แล้วนะครับในการประชุมโลกร้อนที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
ผู้แทนกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ
ก็ได้ให้ความเห็นชอบในข้อตกลง
แต่มาถึงตอนนี้เวลาผ่านมาเกือบปี
ยังมีอยู่หลายประเทศที่ยังไม่ได้ให้ศัตยาบัน
ล่าสุดก็มีสหภาพยุโรปจีนและก็สหรัฐ
ซึ่งเป็นผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกรายใหญ่

ถ้าประเทศที่เหลือไม่รีบให้ศัตยาบัน
และถ้าทุกภาคส่วนไม่กระตือรือร้น

อาจจะต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติ

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

กำลังมีสภาพร้อนระอุขึ้นเรื่อย

จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมของสหประชาชาติ
ว่าด้วยความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ที่เมืองมาราเกสในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้
เพื่อผลักดันให้ข้อตกลงปารีส
มีผลบังคับใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมในเร็ววัน
ซึ่งก่อนที่จะมีการจัดการประชุมขึ้น

ที่เคยเป็นผู้นำในงานประชุมวิทยาศาสตร์
หัวข้อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศระหว่างประเทศ
ได้นำรายงานสรุปเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตออกมาเผยแพร่
โดยระบุว่าถ้าประเทศต่างๆยังไม่รีบลงนามให้สัตยาบันในข้อตกลงปารีส

โลกของเราจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นอีกหนึ่งองศาเซลเซียสอย่างแน่นอน

ซึ่งเป็นยุคก่อนการเติบโตของอุตสาหกรรม
เพื่อป้องกันไม่ให้โลกของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้นเฉลี่ย สอง องศาเซลเซียส
แต่ปัจจุบันโลกเราได้มีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้ว หนึ่ง องศาเซลเซียส
และอีกแค่หนึ่งองศาเซลเซียสก็จะเข้าสู่ระดับอันตราย
นักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์เงื่อนไขและกลไกการดำเนินการในข้อตกลงปารีส
ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก
เห็นชอบที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ซึ่งเป็นต้นเหตุของอุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้น
ซึ่งพวกเขามองว่าลำพังแค่ข้อตกลงฉบับนี้
คงจะไม่เพียงพอที่จะยับยั้งอุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้นได้
อดีตประธานคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่า
ด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกล่าวว่า
Agree that human-induced climate change is a serious threat both to the environment and to development. ข้อตกลงปารีสที่บรรดาผู้นำชาติต่างๆ ได้เห็นชอบและก่อร่างขึ้นมา
เพื่อจุดประสงค์ในการลดการกระทำต่างของมนุษย์
ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
สิ่งแวดล้อม และเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาในด้านต่างๆ
รวมไปถึงการตั้งเป้าจำกัดไม่ให้โลกมีอุณหภูมิสูงเกิน สอง องศาเซลเซียสนั้น
ถือเป็นเป้าหมายที่ดีและสร้างสรรค์
และถ้ารัฐบาลของแต่ละประเทศได้ให้คำมั่นสัญญาต่อข้อตกลงนี้อย่างเคร่งครัด
เราจะสามารถจำกัดอุณหภูมิของโลกไม่ให้สูงขึ้นได้ในราวๆ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า องศาเซลเซียส
ซึ่งนายวสันต์ยังได้ร่วมประชุมหารือในระดับทวิภาคีกับนายบันคีมูล
เลขาธิการสหประชาชาติ นายอัลกอร์ อดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐ
และนักรณรงค์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ซึ่งทุกคนต่างให้ความสำคัญในข้อตกลงปารีสฉบับนี้ และถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วในระดับหนึ่ง
แต่รัฐบาลของแต่ละประเทศยังคงต้องตื่นตัวและเห็นความสำคัญให้มากขึ้น
เพราะถ้าแต่ละประเทศต่างไม่กระตือรือร้นและให้ความสำคัญอย่างจริงจัง
ในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้า โลกของเราจะยังคงมีมวลก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก กิกะตัน
ซึ่งเป็นปริมาณที่เท่ากับมวลคาร์บอนไดออกไซด์ที่โลกของเรามีอยู่ในปัจจุบันนี้
ซึ่งเป้าหมายหลักคือการกำจัดมวลคาร์บอนไดออกไซด์ให้เหลืออยู่ที่ สี่สิบสอง กิกะตัน
ส่วนอีกหนึ่งเป้าหมายที่กลุ่มประเทศต่างๆคาดหวังไว้ว่า
ต้องการจำกัดให้โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นได้เพียงแค่ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสเท่านั้น
วัตสันมองว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้
เพราะทุกวันนี้โลกของเรามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาในปริมาณมาก
และถ้าเรายังอยู่ในสภาวะเช่นนี้อยู่
เราจะเข้าใกล้เป้าหมายได้ที่ร้อยละยี่สิบถึงห้าสิบเท่านั้น
แต่ถ้าเราสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้อยู่ในระดับปานกลาง
เราก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายของข้อตกลงฉบับนี้ได้ภายในปี
ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน